เรื่องราวลึกลับกับการสะสางคดีพิเศษ

รายที่สองเนี่ยเสียชีวิตจากการแอบเข้าไปเล่นผีถ้วยแก้ว

ศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม
ทุกวันเสาร์เวลา สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยง